เมื่อวานนี้ ค่ะหลังจากที่รถปลดทุกข์ของเราครับ
นำน้องทรายที่เด็กที่ถูกคุณครูพระปาแก้ว

แล้วก็ทำให้ใบหน้าผิดรูป
คือปากเบี้ยวแล้วก็ตาซ้ายปิดไม่สนิท

ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบเอ็ด
มีคำสั่งย้ายครูพละคนดังกล่าวเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
เป็นประเด็นที่สังคมจับตามองเราก็เลยตามติดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปดูความคืบหน้าประเด็นนี้กันนะครับ

หลังจากที่เมื่อวานนำเสนอเนี่ยโอ้โห
ข้อความความคิดเห็นที่ส่งมาถล่มทลายครับ
รวมถึงไลน์หน้าจอที่คุณผู้ชมส่งข้อความ
แสดงความเห็นใจน้องเข้ามาเยอะมากครับ
ค่ะ ซึ่งจากกรณีที่นางสาวนฤดีจอดสันเทีย

นักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนโชคชัยสามัคคี
ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ถูกคุณครูวิชาภาระศึกษาก็คือ
คุณครูภัยทูลแกลงกระโทก
ปาแก้วกาแฟใส่หน้า

แล้วก็มีอาการปากเบี้ยวตาซ้ายปิดไม่สนิทเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นคุณครูก็ยอมรับว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะปาแก้วไปโดนนักเรียน
เพียงแต่จะปาแก้วไปถูกกำแพง
แล้วก็กระเด็นไปถูกน้องจนได้รับบาดเจ็บเท่านั้น

รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่

มีคำสั่งย้ายคุณครูคนนี้นายภัยทูลแกลงกระโทก
ให้ไปช่วยราชการที่โรงเรียนบุญวัฒนาหนึ่ง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

จนกว่าผลการสอบสวนต่างๆจะแล้วเสร็จนะคะ
เป็นประเด็นที่สังคมยังจับตาอยู่นะครับ
ส่วนในโลกโซเชียลอาจจะมีความคิดความเห็น
เริ่มออกมาหลายฝากหลายฝ่ายหลายความคิดเห็นเหลือเกินนะครับ
ก็จริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
การที่น้องต้องกลับไปเรียนหนังสือ
และยังต้องเจอคุณครูกันต่อไป
ความผูกพันของครูกับสิทธิ์ก็ยังต้องอยู่กันต่อไป